มาต่อกันที่อุบัติเหตุทางน้ำคุณผู้ชมค่ะที่ปราจีนบุรีมีเหตุการณ์เรือประมงญี่ปุ่นขนาดเล็กชนกับเรือสองตอนกลางแม่น้ำนะคะทำให้เรือแล้วก็คนขับเรือเนี่ยจมลงสู่แม่น้ำแล้วก็สูญหายยังติดตามหาอยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ
ภรรยาผู้สูญหายค่ะ ต้องจุดธูปไหว้เจ้าแม่คงคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเปิดทางให้กู้ภัยทำภารกิจค้นหานายสราวุธจิตภักดี ผู้เป็นสามีที่สูญหายไปในแม่น้ำปราจีนบุรีนะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เรือประมงญี่ปุ่น
ซึ่งเรือประมงญี่ปุ่นนี่ก็จะคล้ายกับเรือสปีดโบ๊ท
แต่ว่าจะเล็กขนาดหกสิบแรงม้า
ชนกันกับเรือสองตอนที่นายสารวุฒิขับมานะคะ
ทำให้เรือสองตอนแตกแล้วก็จมลงสู่ก้นแม่น้ำค่ะ
นายสลาวุฒิศูนย์หายไปในแม่น้ำปราจินบุรีที่เชี่ยวกรากนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อคืนนะคะ
ซึ่งนายทีเป็นคนขับเรือประมงญี่ปุ่น

เขาไปดูบ้านที่ก่อสร้างที่ถูกน้ำท่วม

มีนายสารวุฒิกับนายพรชัยเป็นคนขับสวนทางมา
แต่เขามองไม่เห็นก็เลยชนกับเรือสองตอน
ทำให้นายสารวุฒิจมศูนย์หายพร้อมกับเรือ
ส่วนอีกลำนึงสามารถเอาเรือเข้าฝั่งได้
นะคะนางสาวเจนจิราซึ่งเป็นภรรยาในพรชัย

คู่กรณีบอกว่าไม่ได้ยินเสียงและไม่เห็นเรือของผู้สูญหาย

แล้วเห็นว่ามีคนตกลงไปก็ไม่ให้ความช่วยเหลือ
เนี่ยค่ะเธอก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงไม่เห็นเรือพวกหนู
ซึ่งเรือพวกหนูเสียงดังมากพี่
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย
ซึ่งตอนนั้นพอชนพอชนปุ๊บ
คนคนตกน้ำเรือแตกไปแล้วเขาก็ไม่ได้ช่วย
แฟนหนูเป็นคนกระโดดลงไปช่วย
แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้

เนี่ยค่ะล่าสุดวันนี้ตำรวจสั่งการ
ให้นำเรือที่ชนเนี่ยนะคะเอาไปไว้ที่สพบ้านสร้าง
ไปหาหลักฐานแล้วก็สอบสวนเรือคู่กรณี
รวมถึงตรวจหาแอลกอฮอล์สารเสพติด
ไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลนะคะ
ขณะเดียวกันภูมิกับสพบ้านสร้างกับในอำเภอ

เพื่อค้นหาผู้ที่สูญหายด้วยตนเองนะคะ
ทีมนักประดาน้ำได้วางทุ่นแล้วก็ดำน้ำค้นหา
เอาเครื่องโซน่าไปด้วยค่ะไปจับสัญญาณ
แล้วพบบางสิ่งบางอย่างมีลักษณะคล้ายเรือ
จมอยู่ในความลึกประมาณสิบเมตร
แต่ว่าทีมประดาน้ำเขาดำลงไปได้ไม่ถึง
เพราะว่าน้ำข้างล่างเนี่ยมันไหลแรงกว่าที่เราเห็นข้างบนอีกนะคะ
ก็ไม่สามารถลงไปถึงวัตถุที่ตรวจพบได้
ผู้สูญหายนั้นนะคะตอนนี้ยังไม่พบนะ
ก็คาดว่าอาจจะถูกกระแสน้ำพลัดลอยไปไกล
จากจุดที่เกิดเหตุค่ะยังคงค้นหากันต่อนะคะ